เราก็นำเสนอเรื่องผีเยอะเพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูไงว่า

แต่วันนี้แปลกยิ่งกว่าค่ะ
กระสือไลฟ์ขายของได้ด้วยคุณผู้ชมเขาบอกว่าขายของธรรมดาโลกมันไม่จำ
ก็ต้องเอาผีนี่แหละลองไปดูกันหน่อยดีไหมคะว่า
กระสือเขามาไลฟ์ขายของแบบไหนยังไงกันบ้าง
สองพันหกร้อย หนังเป็นสีเทา ผ่าเป็นสีขาว มีสายยาว
สองพันหกร้อย บาท ขาย สองพันหกร้อย บาท โอ้ย เจ้ามาซื้อกระเป๋าก็ซื้อเดี๋ยวเป็นมิตรเป็นเป็นโชคดีอะเด้ บ่มีผู้ใดเป็นบ้ามามาขายกระเป๋าให้เจ้าเด้ก็

และที่บอกว่า เหมือน ที่ บอกว่าเหมือนจริงๆ ช่วงที่เขา ถอย ไปที่ ต้นไม้อะได้ยิน เสียง กรอบแกรบกรอบแกรบเหมือนเขาไปอยู่บนต้นไม้จริงๆ ด้วยนะเหมือนมาก โอ้ยเจ้ามา ซื้อกระเป๋าก็ถือเป็นมิตรเป็นเป็น โชคดีอะเนี่ยว่าผู้ใดเป็นบ้ามามาขายกระเป๋าให้เจ้าเจ้าก็ถือบ่เออ เออ
แต่เขาตอบแล้วไงว่าไม่ใช่ต้นไม้จริงต้นไม้ปลอม
คุณดิฉันอยากรู้ไอ้ที่เอามาทำเป็นไส้ใช่มะขามเทศไหม

นี่ค่ะขายธรรมดาโลกไม่จำคนไม่ซื้อ

เขาบอกว่าเอาขายธรรมดาโลกไม่จำไลฟ์ขายแบบกระสือก็เลยละกัน
เป็นไลฟ์ขายสินค้าแบรนด์เนมของแท้มือสองนะคะ
คนเข้าไปชมห้าแสนกว่าคนแล้วอันนี้คือก่อนหน้านี้สมัยก่อน
ขายธรรมดาไงแต่งหน้าทำผมเหมือนคนปกติ
เขาบอกว่าตอนนี้สี่ร้อยคนดูไม่เยอะไม่เยอะ

ห้าพัน แล้วตอนนี้ล่าสุดเนี่ยห้าแสนแล้วนะคะ แชร์กันลืม
พ่อค้าผีกระสือคนนี้ชื่อพี่อนุชาค่ะเขาบอกว่า
เป็นพ่อค้าตลาดนัดสุดท้ายจบที่เป็นพ่อค้าออนไลน์

ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่หลักพันบาทจนถึงหลักหมื่นบาท
ยี่ห้อและสภาพกระเป๋าที่ได้มา
ก่อนหน้านี้เขาเคยไปยืนไลฟ์ในป่าตอนกลางคืนมาแล้วนะ
ได้ดูได้คนดูยอดคนดูเพิ่มขึ้น
จากหลักร้อยพุ่งไปถึงหลักหมื่นภายในวันเดียว
รอบนี้ก็เลยเอ้าแค่ไลฟ์ในป่าแบบเป็นคนธรรมดา
ได้เป็นหลักหมื่นเป็นผีเลยละกันเอ้า
ใช้ความรู้ที่มีทางกราฟิกคอมพิวเตอร์
คนก็ยิ่งเข้ามาดูด้วยความแปลกแหวกแนวแบบนี้ไง
เขาบอกว่าแต่ถามอย่าถามเรื่องยอดขายนะ
คนมาดูเอาฮาไม่ซื้อสักคนแม่
เขาว่าอย่างนี้ขายได้แค่สามใบ
อุตส่าห์ลงทุนแต่งตัวอยู่ตั้งนานนะคะ
แต่เชื่อว่าหลังจากเป็นข่าวจากช่องเราไทยรัฐทีวีไปแล้วเนี่ย
น่าจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะ
ใครสนใจนะคะอยากไปดูอยากรู้ว่าเขาจะรังสรรค์เป็นตัวละครตัวไหนออกมาอีกเนี่ย
เข้าไปได้ที่เพจไลฟ์สดสินค้าแบรนด์เนมของแท้มือสอง

ลองไปดูแล้วก็ซื้อเขาด้วยนะ

แล้วกระเป๋านี่กระเป๋าคนเป็นหรือกระเป๋าคนตายอะ

คือพอผีมาขายปุ๊บก็แบบเออยังไง

เออเออแต่ว่ากระเป๋า ได้สามใบ ของ ของ